ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะผู้ชายคนนี้มาจากไหน
ยังไงไม่รู้แต่สภาพเนี่ยมีบาดแผลอยู่ที่กลางหลัง
ล้มฟุบลงไปอ้าวถูกแทงคนตื่นตกใจกันหมดเลยนะคะ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือด่วนเพราะสภาพเขาเริ่มซึม
เริ่มพูดไม่ออกแล้วค่ะช่วงเช้านะคะคุณผู้ชมค่ะ
ของวันนี้เนี่ยสายตรวจของสภเมืองนครศรีธรรมราช
กู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือผู้ชายคนนี้เบื้องต้นเนี่ยดูแล้ว
อายุน่าจะสักประมาณยี่สิบห้าปีและดูที่ด้านหลัง
คุณเห็นแผลที่ด้านหลังเขาไหมโดนแทงเลือดไหลอาบตรงหลังเขาอะนะคะ
ตรงหลังเสื้อเลยแล้วนั่งอยู่ตรงที่พักผู้โดยสารในสถานีขนส่ง
ของบขสตำบลโพเสด็จซึ่งตรงนี้อยู่ในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ
คนเจ็บเนี่ยดูลักษณะบาดแผลเหมือนจะถูกแทงด้วยเหล็กขูดชาร์ป
กลางแผ่นหลังประมาณสองแผลไม่เจอหลักฐานประจำตัวระบุว่าเขาเป็นใครชื่ออะไร
แต่พอจะถามจับใจความจากเขาได้ว่าเขาเป็นคนบ้านหัวทะเลอยู่ตำบลนาเคียน
ผมมาถูกแทงมาจากสะพานยาวที่ตำบลโพเสด็จผมจุดที่ผมถูกแทง
มันห่างไม่ไกลมากจากบขสแล้วก็บอกด้วยว่าผมอะไม่ได้เพิ่งมาโดนแทงตอนนี้
แต่โดนแทงตั้งแต่เมื่อคืนคุณคิงแต่ความที่ผมก็เอาตัวเองเนี่ยมาถึงบขศ.
แล้วจนมาเจอคนที่ไปจ้างเจ้าหน้าที่มาช่วยคุณคิดดูนะโดนแทงตั้งแต่เมื่อคืน
แล้วมีคนมาเจอมาช่วยมาถึงบขสที่นี่คงหนีตายแล้วค่ะพูดอะไรไม่ได้มากแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราช
คนเจ็บเดินเข้ามาตอนตีสี่ของเช้าวันนี้
นั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงที่พักผู้โดยสารในบขศนั่นแหละ
เอ็นตัวไปนะเอ็นไปได้ไม่นานเหมือนเขาล้มหล่นลงมา
สังเกตเห็นและมีเลือดทะลักออกมาจากแผ่นหลัง

คนเจ็บน่าจะเดินเต็ดเตร่อยู่ตรงย่านสะพานยาวและย่านหัวทะเล
แต่ลักษณะคล้ายคนไม่จิตไม่ปกติคุณคิง

แล้วไปดูกล้องวงจรปิดตรงจุดที่เขาเดินมาตลอดเส้นทาง

สอบสวนหาข้อเท็จจริงใครเป็นคนทำเขากันแน่
แล้วต้องติดตามหาญาติเขาด้วยนะคะอืม ครับ